และในวันนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ได้มีการรวมทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
มีการสวดมนต์ทำบุญไหว้พระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายบรรหารศิลปอาชา
ซึ่งถือว่าเป็นเสมือนผู้เป็นเสาหลักในการพัฒนาเมืองสุพรรณบุรีครับ
นายสุภีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีกว่า ห้าร้อย คน
รวมตัวกันที่บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายบรรหารศิลปะอาชา
นายสุพิพัฒน์เผยว่าเดิมพิธีการที่จัดขึ้นในวันนี้
จะเป็นการทำบุญถวายสังขทานส่งผลบุญเพื่อต่ออายุให้กับนายบรรหารศิลปอาชาจากอาการป่วยโดยเร็ว
แต่เมื่อถึงแก่อนิจกรรมจึงได้เปลี่ยนเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้
โดยชาวสุพรรณบุรีต่างเศร้าเสียใจเพราะถือเป็นการสูญเสียปูชนียบุคคลที่สำคัญ
ซึ่งมีคุณอุปการณ์อย่างมากมายถือเป็นแบบอย่างความกระตันยูต่อถิ่นกำเนิดที่มุ่งมั่นทุ่มเท
เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์พัฒนาบ้านเกิดจนเจริญรุ่งเรือง
เราไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมทั้งชาวสุพรรณบุรีที่มีต่อนายบรรหารครับ ที่นี่ท่านบรรหารช่วยดูแลจะขาดตกบกพร่องจะอะไรจะให้ท่านสนับสนุนจะเป็นงบประมาณหรือบุคลากร
ท่านยินดีช่วยสนับสนุนตลอด หมู่บ้านตำบลอำเภอ ทุกแห่งได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดยลำดับ
แน่นอนที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่ ช็อกสำหรับผู้คนโดยเฉพาะชาวสุพรรณบุรีที่จะต้องแสดงความไว้อาลัยณโอกาสนี้ครับ
เป็นเสาหลักของบ้านเมืองของของเมื่อ
บ้านเมืองของชาวสุพรรณโดยเฉพาะเลยนะครับ
และการกีฬาตลอดจนเรื่องของการพัฒนาเมืองให้เป็นแบบอย่าง
รู้สึกใจหายมากเลยครับ
เหมือนกับว่าเราเสียคนดีศรีสุพรรณ
ซึ่งเป็นที่พึ่งของของพวกเราไป
เพราะท่านได้พัฒนาสุพรรณบุรีนี้
ไม่ได้หยุดยั้งจนอายุแปดสิบกว่านี้
ท่านก็ยังพัฒนาอยู่เป็นประจำเลยครับ
ท่านมาเสียเราก็เสียใจกัน อืม
ทั้งวัดสุพรรณก็เสียใจกันทุกคนแล้วค่ะ และท่าน
ก็มาบูรณะซ่อมแซมทำให้สุพรรณเจริญรุ่งเรืองนี่ก็ท่านนี่แหละค่ะ
เมืองต้นทางจังหวัดได้มีมติร่วมกันนะครับ
ให้จัดตั้งจุดแสดงความไว้อะไรจำนวนสี่จุด
ที่หอเกียรติยศนายบรรหารศิลปอาชา
สวนเฉลิมพัทรามราชินีหอคอยบรรหารแจ่มใสครับ
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติครับ